มีลูกค้าคนหนึ่งสั่งซื้อมือถือไอโฟนจากตัวแทนจำหน่าย
แต่ของที่ได้มาไม่เห็นตรงปกเลย
พอไม่ตรงปกเลยเราก็ต้องโทรไปสอบถามทวงถาม
ปรากฏว่าฝั่งแม่ค้าด่ากราดกลับมา

พี่ส่งแชทมาที่พี่สั่งไปหนูจะได้รู้ว่าใครผิด
หากินแบบนี้กูแจ้งความไม่อยากแจ้งมึงไปแจ้งเลยกูจะแจ้งกลับด้วย
พี่บอกว่าของมือหนึ่งกล่องพกกล่องพร้อมครบสายชาร์จครบ
แถมเคสแต่ว่าหนูกลับมาเปิดหนูได้แค่เครื่องเปล่าเปล่าเครื่องเดียว

คือแม่ค้าแผดเบอร์สิบมากจริง

ส่วนคนสั่งเขาพูดดีนะ

พี่บอกว่ามันมาครบใช่ไหม

ใช่คุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังเอาเองนะฮะ

พร้อมเตือนผู้บริโภคให้ระวังนะครับ

โอนเงินไปตั้งแต่ปีที่แล้ว

พัสดุไปก็ถูกตัวแทนแถไปเรื่อย

กระทั่งวันที่ สิบเอ็ด มกราคมของมาถึงไหม
มาถึงนะครับแต่ได้เป็นของ
มือสองของในกล่องก็ไม่ครบ

ไปถามตัวแทนโทรไปถามตัวแทน

บอกว่าจะคุยกับทางร้านให้

พอตัวแทนจำหน่ายรู้ว่าลูกค้ามีการโพสต์
แบบนี้โทรมาด่าลูกค้า

โทรมาแผดเสียงแบบนี้ตามในคลิปเลย
จากนั้นลูกค้าลายนี้เลยทักไปคุยกับเพจของร้านจำหน่ายมือถือ

ไปสั่งซื้อโทรศัพท์กับร้านมาสาม
ซึ่งทางร้านจะแจ้งความเรียกโทรศัพท์คืน

ตัวแทนจำหน่ายคนนั้นก็ต้องคืนโทรศัพท์ให้ร้าน
ส่วนเงินที่เสียไปก็ไม่รู้ว่าจะได้คืนเมื่อไหร่นะครับ ค่ะ
ทีนี้ทางด้านของฝั่งสาวตัวแทนจำหน่ายเจ้าของเสียงแผดนะครับคุณ
นับตั้งแต่วันนี้จะเลิกขายโทรศัพท์เป็นตัวแทนให้กับทุกร้าน
เนื่องจากร้านมีปัญหาลูกค้าสั่งของได้ไม่ตรงปกกับที่คุยกันไว้
อะไรนะดิวกันไว้ก่อนจะโอนเงินส่งยอด
แต่ส่งออเดอร์อีกแบบทำให้เราเสียชื่อเสียงมาก
คุณผู้ชมฮะเธอบอกไม่ใช่เกิดที่ความผิดของเธอ
เกิดจากการส่งออเดอร์อีกแบบส่งผิดส่งอะไรแบบนี้กัน
ไม่เกี่ยวกับเธอซึ่งเป็นตัวแทนเลย
ลูกค้าคนไหนสั่งของแล้วได้ไม่ตรงที่สั่ง
ขออภัยด้วยที่ฝากร้านส่ง
เราเป็นแค่ตัวแทนไม่ได้ไปเช็คของหน้าร้าน
เสียใจและก็เสียความรู้สึกมากเช่นเดียวกัน

ว่ามันไม่ใช่ความผิดของกูเลยอะไรอย่างนี้เนี่ย

ส่วนเพจอยากดังได้เอาใบแจ้งความของฝั่งตัวแทนจำหน่าย

ได้ของไม่ตรงปกจากร้านขายมือถือมาก่อนหน้านี้
ลูกค้าไม่พอใจเอาคลิปเสียงไปโพสต์ในเพจอยากดัง
ทำให้เธอนั้นเสียหายเพราะเธอเป็นตัวแทนนะครับ
ของมันต้องมาจากต้นทางคือร้าน
เธอพยายามอธิบายไว้แบบนี้

พอมีคอมเมนต์ของเจ้าของร้านมือถือมา
บอกว่าตัวแทนจำหน่ายที่ไปสั่งเครื่องมือสอง
จากทางร้านมาเนี่ยมีการเอาสลิปปลอมมาสั่งไง
แล้วก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำไมคุณเอาสลิปปลอมมาสั่ง

อุ้ยมันแสดงว่ามันมีเรื่องอื่นด้วยสิคะ

เรื่องจ่ายเงินแล้วจ่ายเงินปลอมจ่ายเงินทิพย์มา
แล้วเอาสลิปปลอมมาบอกว่าจ่ายเงินแล้วค่ะ

แต่มันก็มีปัญหาเรื่องของมือถือไม่ตรงปกอีก

แฉหลักฐานแชทการสั่งซื้อมือถือจากสาวตัวแทนจำหน่าย
เพื่อยืนยันว่าสาวตัวแทนจำหน่ายมาสั่งเครื่องไปสองเครื่องจริง

เครื่องมือสองจริง แล้วเอาไปขาย อืม
แล้วก็คงไปอ้างว่าเป็นเครื่องมือหนึ่ง
เอาหาต้นต่อให้เจอนะจ๊ะ
ค่ะ ผิดที่ใครกันแน่ตรงไหนกันแน่นะครับ
ใครโกหกใครพูดความจริงเอางงหมดแล้ว
แต่ความจริงก็คือผู้ซื้อได้ของที่ไม่ตรงตามที่สั่ง
อันนี้แน่นอนส่วนคุณสองคน
ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าร้านขายมือถือเนี่ย
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์นะ
ไม่งั้นเสียชื่อเสียงทั้งสองทั้งสองคุณเลย